ต้องไปตามล่าหน่อยมีคนร้ายค่ะคนร้ายเนี่ยไปทำลายพระพุทธรูปปางนาคปรก
ซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ชาวบ้านเขาเคารพนับถืองานนี้จะตามจับคนร้ายได้หรือเปล่า
ไปดูกันหน่อยค่ะ นี่เลยคุณผู้ชมที่เกิดเหตุ
พระพุทธรูปปางนาคปรกสีดำที่ชาวบ้านในพื้นที่ท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์เนี่ย
เขาบอกว่าเห็นแบบนี้แล้วไม่สบายใจเลยค่ะก็เลยแจ้งตำรวจสพท่าตะโก
จังหวัดนครสวรรค์ลงพื้นที่มาดูหน่อยลักษณะของพระพุทธรูปปางนาคปรกเนี่ยนะคะ
ขนาดหน้าตักหนึ่งเมตรสูงสองเมตรยี่สิบเซนติเมตร
มีด้วยกันสององค์ตั้งอยู่บนภูเขาตีคลี
ภายในวัดเขาตีคลีหมู่สามบ้านตุ๊กแก่ตำบลดอนคาอำเภอท่าตะโก
ถึงความเสียหายที่เกิดขึ้นแล้ว ทุบไปที่แขนเห็นไหมแขนแตกร้าวเลย
ถ้ามีคนมาทำจริงนี่มือบอลนะเนี่ย เออแล้วชาวบ้านเขายอมไม่ได้ไงคะ
ทีนี้นักข่าวเราไปพูดคุยกับพระวุฒิและพระฟอร์ดซึ่งเป็นพระลูกวัด
วัดเขาตาคลีนะคะ บอกว่าพระพุทธรูปทั้งสององค์เนี่ยนะคะ ครับ
พระวุฒิและพระฟอร์ดปั้นขึ้นมาเองปั้นเองด้วยมือของท่านตั้งแต่ห้าปีที่แล้ว
ได้รับปัจจัยมาจากชาวบ้านออกค่าอิดค่าหินค่าปูนทรายต่าง
มาให้ปั้นเป็นพระพุทธรูปปางนาคปรกพระวุฒิและพระฟอร์ดทั้งสองรูปก็ตั้งใจสร้าง
พระพุทธรูปนี้ขึ้นมานะคะเพราะอะไรเพราะภูเขาตีคลีแห่งนี้นะ
เป็นที่ค้นพบพระพุทธรูปหลวงพ่อศิลาสองพี่น้อง
เป็นพระพุทธรูปคู่อำเภอท่าตะโกมาหลายร้อยปี
ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะปั้นพระพุทธรูปนี้เป็นสัญลักษณ์
เวลาใครผ่านไปผ่านมาจะได้รู้ว่าภูเขาแห่งนี้นะ
เป็นจุดกำเนิดของการค้นพบหลวงพ่อศิลาสองพี่น้องค่ะ
สิบวันก่อนนี้เองค่ะพระพุทธรูปถูกทุบเสียหาย
งงไปหมดเลยก็อยู่ดีทำไมแขนแตก
ทำไมนาคปรกร้าวเลยแจ้งความตำรวจค่ะ

คือถ้าเกิดจับคนร้ายได้พระท่านบอกก็ไม่ได้อยากเอาผิดอะไร
แค่อยากถามความคิดทำไมทำเพื่ออะไร
สร้างความเสียหายแบบนี้เพราะอะไรนะคะ
ถ้าจับไม่ได้เดี๋ยวมันมาทำอีกขึ้นมาทำไง
แล้วมันเป็นสิ่งที่ยึดเหนียวจิตใจของประชาชนคนแถวนั้นไง
ไปถามตำรวจค่ะผู้กำกับสพท่าตะโกพันตำรวจเอกอิสเรศหานดำ

ประเด็นแรกคือฝีมือวัยรุ่นวัยรุ่นที่ติดยาเสพติดแล้วคึกขนองมาก่อเหตุ
อีกประเด็นนึงคาดว่าเป็นการลักทรัพย์
คนร้ายอาจจะนึกว่ามีพระเครื่องหรือของขลังอยู่ในพระพุทธรูปหรือเปล่า
ก็ตั้งปมไว้สองแบบนี้นะคะ
ชาวบ้านว่าไงบ้างพอทราบข่าวปุ๊บเดินทางมาดูเลยค่ะ
แล้วจุดทูปค่ะจุดทูปทำไม

ว่าเดี๋ยวจะเอาไปลุ้นโชคในงวดต่อไป

ลุ้นงวดที่ผ่านมาก็ได้อันนี้
เล่นไปเออจริงด้วยแต่เอาไม่เป็นไร

เขาตั้งใจว่าถ้าหากว่าโชคดีแล้วได้เงินมาแล้ว
เดี๋ยวเขาจะนำเงินนั้นมาบูรณะซ่อมแซมพระพุทธรูปปรางนาคโปร

เขาได้ไหมไม่รู้แต่ดิฉันไม่ได้

แต่ต่อให้เราเจอกันเร็วก็ไม่แน่ใจว่าจะได้ซื้อไหม
ชวนคิดจินตนาการรู้อะไรไม่สู้
รู้งี้ ไป